ผมจะพาไปที่นี่ครับที่จังหวัดพะเยาเขาบอกว่ามีอาชีพหนึ่งที่สามารถเก็บรายได้แค่ปีเดียวครั้งเดียวเท่านั้นเอง
นี่ครับคุณผู้ชมครับ อาชีพที่ผมพูดถึงก็คือเลี้ยงครั่งครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปนะฮะ
ชาวบ้านที่นี่ในพื้นที่แห่งนี้ตำบลแม่ใจจังหวัดพยาวครับ
ค่ะเนี่ยอยู่ที่พยาวอยู่ที่ตำบลแม่ใจนะคะชาวบ้านที่นี่เขาเลี้ยงครั่งกันค่ะคุณผู้ชม

ทำแบบนี้มานานกว่าสามสิบปีแล้ว
โดยเฉพาะช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน
ถึงธันวาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่ครั่ง

เสร็จแล้วก็นำไปปล่อยให้มันเกาะเอาไว้
ตามต้นจามจุรีเนี่ยต้นไม้ใหญ่

กับต้นไม้คืออยู่กับธรรมชาติเลี้ยงแบบธรรมชาติ

ต้องทำการตัดกิ่งไม้ที่มีครั่ง

แล้วก็เลาะเลาะเอาตัวครั่งที่ติดเป็นปมเป็นก้อนเนี่ย
เราไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เลย
นี่มันเป็นก้อนปมแดงแบบนี้นะคะ
แล้วปีหนึ่งทำได้แค่ครั้งเดียวนะคุณผู้ชม

ใหม่รู้จักแต่คลั่งรัก แบบนั้นอาจจะไม่ค่อยดี ไม่เหมือนกันใช่ไหม

บอกว่าเป็นยาสมุนไพรได้
รักษาโรคโลหิตจางได้นะคะ

อันนี้ก็ปลอดภัยเพราะมาจากธรรมชาติ
ใครที่เห็นว่าเป็นโอกาส
อยากลองทำดูก็ลองได้
แต่ปีเดียวทำได้ครั้งเดียว

ถือว่าเป็นสมุนไพรไทยอย่างหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ มา ใช่ใช่แล้ว